การชุมนุมของกลุ่มราษฎรที่นัดรวมตัวกันที่สกายวอล์กแยกปทุมวันตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาก็ยุติลงแล้วเนี่ยนะคะ หลังจากผู้ชุมนุมพอใจที่ตำรวจสนปทุมวันยอมปล่อยทางด้านของคนที่เป็นเยาวชนนะนะคะ ทางที่เป็นผู้ชุมนุม
โดยทางด้านของกลุ่มราษฎรก็นัดชุมนุมโดยใช้ชื่อว่าคนไม่มีจะกินตีหม้อไล่เผด็จการที่บริเวณสกายวอล์กและลานหน้าหอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพตั้งแต่ช่วง สิบหกนาฬิกา
บรรดาแกนนำก็ผลัดกันขึ้นปราศัยอย่างต่อเนื่องนะคะ การชุมนุมวันนี้มีกลุ่มสหภาพแรงงานชาวเมียนมามาร่วมชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยให้กับประเทศเมียนมาด้วย
จนกระทั่งหลังเคารพทงชาติปรากฏว่ามีเหตุประทะกันเล็กน้อยค่ะ
กาดอาชีวะก็เลยเกิดความไม่พอใจเนี่ยแหละค่ะ ส่วนช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีผู้ชุมนุมประกาศเคลื่อนขบวนไปปักหลักที่หน้าสถานีตำรวจนครบาลปทุมวันเพราะว่ามี
จะบุกไปที่สถานีตำรวจนะคะ จากนั้นไม่นานยังมีเสียงดังคล้ายระเบิดเกิด

บาลปทุมวันทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมกรูกันไปมุงดู
ท่ามกลางข่าวลือว่าตำรวจจะใช้แก๊สน้ำตาสลายการชุมนุม มวลชนก็เลยพยายามลำเลียงน้ำเปล่า
เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ ก่อนที่ไม้ระยองจะประกาศให้ทุกคนกลับไปรวมกันที่หน้าสถานีตำรวจปทุมวันเหมือนเดิมค่ะ
ซึ่งสถานการณ์ก็ผ่อนคลายมากขึ้นพอตำรวจปล่อยตัวสองเยาวชนที่ถูกแจ้งข้อหามีวิทยุสื่อสารของทางราชการ
ไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตออกมานะคะ

อะน้องฟ้ามาแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้วผมไปต้อนรับเพื่อนเราเลย อ้าวอ้าว อ้าว
หนึ่งในเยาวชนที่ถูกจับและปล่อยตัวออกมาบอกว่าตัวเองเนี่ยเก็บวิทยุสื่อสารได้เมื่อวานนี้
หลังมาชุมนุมกับกลุ่มราศดรที่หน้าหอศิลป์วันนี้ก็เลยถูกตำรวจจับไปนะคะ
นำกลุ่มราศดรประกาศยุติการชุมนุมยืนยันข้อเรียกร้องเหมือนเดิม
จะประกาศนัดชุมนุมอีกครั้งในช่วงอาทิตย์ของการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรี
ซึ่งหลังสลายการชุมนุมก็มีวัตถุต้องสงสัยลักษณะทรงกลมพันด้วยเทปพลาสติกสีดำ
ที่หน้าประตูทางเข้าห้างสรรพสินค้ามาบุญครองค่ะ